ทาค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ประชาชนจำนวนมากทีเดียวนะคะวันนี้ไปถวายน้ำให้หลวงตาบุญชื่น
แน่นถนนเพชรเกษมเลยค่ะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะคะ
เจ็ดสิบสองปีนะคะท่านเป็นอดีตทหารผ่านศึกชาว
สาวล้าวอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
มุ่งมั่นเดินแสวงบุญจาริกด้วยเท้าเปล่า
ตามรอยพระเกจิชื่อดังหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ
จากภูเก็ตไปนครพนมครับท่านเดินจากภูเก็ตไปนครพนม
ระยะทางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะวันนี้อยู่ที่หัวหินประจวบคิริขัน
ประชาชนพุทธศาสนิกชนก็เลยมาร่วมถวายน้ำนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดของการเดินทุดง
หลวงตาบุญชื่นเดินเท้าออกจากวัดเขาดินอำเภอปรานบุรี
ประจวบคีรีขันธ์หลังจากที่ท่านพักจำวัดเมื่อคืนนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เดินด้วยท่าทางสดชื่นนะคะ
มุ่งหน้าเข้าอำเภอหัวหินมีสพหัวหินอาสาสมัครที่หัวหิน
แล้วก็มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานร่วมอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ
อากาศร้อนนะคะวันนี้แต่ว่ารายทางก็มีอย่างที่เราเห็นแล้วค่ะ
ประชาชนเขาบอกเป็นพันคนนะหลายพันคนมาศรัทธานำน้ำดื่มมาถวาย
แล้วก็ให้หลวงตาใช้จีวอนม้วนกลมเคาะศีรษะเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลวงตาเนี่ยตอนทุดง ผ่านหลวงตาบุญชื่นเนี่ย
แต่ว่าระหว่างทางมีประชาชนรอทำบุญเยอะนะคะ
แล้วก็ร่างกายอ่อนล้าก็เลยตัดสินใจพักจำวัดที่วัดไกลกังวล
แล้วก็รุ่งเช้าจะออกเดินทุดงต่อค่ะ